ข่าวนี้พีคมากใครเคยใช้บริการแท็กซี่
แล้วพีคกว่านี้มีอีกไหม อ่าขอดูหน่อยสิ
ผู้ชายคนนี้โบกขึ้นรถแท็กซี่ไปสักพัก

จบคุณผู้ชมอะไปฟังครับ ฉันต้องการทบทวนบางอย่างอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ทุกสิ่ง และทิ้งฉันไว้ลำพัง
ฉันต้องการทบทวนบางอย่าง อยากอยู่เงียบๆคนเดียว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับกิฟต์ของขวัญนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
นี่เราสองคนแทบจะอ่านข่าวต่อไม่ได้
อยากอยู่เงียบคนเดียวอันนี้คือตัวเองหรือยังไง

เออจะรับทำไมคือเออมันพีคนะใจแข็งทั้งคู่
ใจแข็งทั้งคนขับที่แบบยอมที่จะจอดรถแล้วก็ร้องเพลงก่อน

ผู้โดยสารก็ไม่รีบแหละ ผู้โดยสารก็นั่งฟังจนจบ
โอ้โหอะไรมันจะพีคขนาดนั้น

เอาไว้นะเขาบอกว่าโอ้โหคือเขาบอกว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
โฟเฟอร์คนนี้เขาร้องเพลงผ่านแอปแอปหนึ่งอยู่นะ
คือแอปนี้เราก็ไม่แน่ใจคือเขาสามารถร้องโต้ตอบกับแฟนคลับได้
แล้วแฟนคลับก็จะให้ของขวัญอะไรมาในแอปอะไรอย่างนี้นะฮะ
ร้องอยู่จนจบอะคุณผู้ชมนะซึ่งคลิปนี้พอเจ้าของคลิปโพสต์ไปนะ
คนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยอะนะฮะคือแอปนี้เขามีการเขาเรียกว่าอะไร
แข่งขันร้องเพลงกันแล้วร้องแล้วมันเคยได้เงินจริงก็มีนะ
แอปมันได้เงินจริงก็มีบางแอปร้องไปก็ได้ของขวัญอะไรมา

วันนั้นเขารีบเขามีนัดต่อเขาก็เลยงงนิดนึงคือไม่ได้ไม่ได้
นะฮะเขานึกว่าจะร้องแป๊บเดียวอะ
นึกว่าร้องท่อนเดียว จบเพลงเลยก็นั่งฟังอยู่อย่างนั้นแหละฮะ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณเนี่ยฮะคุณเพชรคุณเพชรเป็นคนที่นั่งแท็กซี่นั่นแหละแล้ว
เอามาโพสต์ลงติ๊กต๊อกเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามทุ่มกว่าของวันที่สิบเก้าธันวาคม
เขาก็เลยเรียกแท็กซี่ต่อจะกลับบ้านแถวรามคำแหง
พอขึ้นปุ๊บตอนขึ้นมาเห็นแล้วคนขับเล่นแอปพลิเคชันแอปหนึ่งอยู่นะฮะ
ก็ฟังคนนู้นคนนี้พูดกันไปมีการส่งของขวัญกันอยู่พักหนึ่ง
แล้วหันมาบอกว่าผู้โดยสารครับรอแป๊บนะฮะเดี๋ยวผมขอร้องเพลงแป๊บนึง
เขาก็อะไม่เป็นอะไรนึกว่าร้องแป๊บเดียวสุดท้ายก็นั่งฟังจนจบนะฮะ
จบเสร็จปุ๊บขอบคุณแฟนคลับขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้
ตอนนั้นเขาก็เขาก็งงนะแต่ก็คือใจแข็งฟังจนจบเพลง
นี่เตรียมใจมาตอบโต้ไม่ถูกนะคือเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะไปแทรกตอนไหน
ว่าคนขับก็ร้องเพลงอยู่อย่างนั้นใส่หูฟังอยู่
เขียนข้อความบอกว่าพี่ลืมไปได้ว่ามีผมอยู่บนรถ
เออพอร้องเสร็จคือขับรถไปต่อคุณเพชรก็บอกว่าเข้าใจว่า
นี้อาชีพเดียวอาจจะไม่พอก็ต้องมีอาชีพเสริมกันหน่อย
แต่ก็อยากจะให้บอกลูกค้าตรงเพราะลูกค้าก็รีบเหมือนกัน
ถ้าอยากจะร้องเพลงก็อย่ารับดีกว่านะเพราะว่าลูกค้าเขาก็รีบเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วคุณเพชรแล้วค่าโดยสารที่ที่ที่จ่ายไปกี่บาท สี่ร้อย นะฮะ เออเออ

คือตอนร้องเพลงไม่ได้กดจุดมิเตอร์นะมิเตอร์ยังคงไหลต่อ
ไม่ได้กดหยุดด้วยนะฮะส่วนแอปที่เขาใช้ร้องเพลง
ร้องเสร็จปุ๊บสามารถโพสต์ได้เพลงที่เราร้องไปก็ถูกแชร์ลงในโปรไฟล์
นะฮะแล้วก็คนอื่นฟังฟังเสร็จปุ๊บถ้าถูกใจเขาก็จะให้รางวัลมาอะไรแบบนี้

คือเห็นใจจริงว่าทำอาชีพเดียวไม่พอจริง
ชื่นชมนะคะคนที่พยายามที่จะดิ้นรนต่อสู้
แต่ก็อย่างที่คุณเพชรว่าแหละบางทีอาจจะบอกกันนิดนึงว่า
ผมขอร้องจนจบเพลงเลยหรืออะไรยังไง
แล้วก็อันนี้เรื่องมิเตอร์นี่ไม่แน่ใจต้องลองคุยกันหน่อยนะ

เพราะว่ามันคำนวณตามเวลาด้วยเหมือนกันอะเนาะ

เป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะคะ